คุณผู้ชมเราเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อที่มันเพิ่มมากขึ้นทุกวัน
มันเป็นสิ่งที่ตอกย้ำนะคะว่าการตรวจหาเชื้อมันรอไม่ได้
เพราะอะไรถ้ายิ่งรู้เร็วก็จะเข้าสู่ระบบการรักษาเร็วแล้วก็ไม่แพร่เชื้อ
ดังนั้นค่ะเป็นการยืนยันว่าภารกิจนี้ของเรายังหยุดไม่ได้ค่ะ
ต้องเดินหน้าต่อติดตามพร้อมกันนะคะกับปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อค่ะ
วันนี้นะคะทางนางสาวจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์ไทยรัฐกรุ๊ปเนี่ย
ก็ได้กล่าวถึงการระดมทุนสนับสนุนโครงการ
มีพันธมิตรภาคเอกชนสนับสนุนเพิ่มเติมให้กับทางเรานะคะ
ก็มีบริษัทกสิกรไลน์จำกัดสนับสนุนมา สามหมื่นห้าพัน บาท
บริษัทเซฟทีคัทประเทศไทยจำกัด สองหมื่น บาท
แล้วก็บริษัทสยามคูเบต้าคอปอเรชั่นจำกัด ห้าหมื่น บาทนะคะ
ส่วนภาคประชาชนค่ะคุณผู้ชมก็มีคนเนี่ยสนับสนุนโอนผ่านบัญชีธนาคารกรุงเทพมาทุกๆวันเลยค่ะ ครับ
รวมแล้วยอดขึ้นอยู่หน้าจอนะคะสามสิบสองล้านกว่าบาทค่ะ
ซึ่งเป็นผู้นำเข้าชุดตรวจให้กับเราเนี่ยก็ใจดีนะคะมอบชุดตรวจให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย ชุดตรวจ

ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูสิเป็นล็อตที่สี่แล้วนะ
ที่เราส่งมอบชุดตรวจไปยังสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครสปสชแล้วก็อีกสิบสามจังหวัด
ผ่านทางสาธารณสุขจังหวัดนะคะ ก็รวมๆทั้งหมดเนี่ย สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ชุด
มาดูกันหน่อยค่ะว่าส่งมอบให้ที่ไหนบ้าง มีมอบให้กับมูลนิธิสหไทยเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ชุด
เพื่อนำไปตรวจให้กับวัดต่างๆ นอกจากนั้นก็มีส่งมอบให้โรงพยาบาลราชวิถีนะคะ สามพันสองร้อย ชุด
โรงพยาบาลเลิศสิน สามพันสองร้อย ชุด ก็ตรวจคัดกรองให้กับประชาชนที่มารักษาในโรงพยาบาล
ประชาชนมาก็จะได้ตรวจเร็วขึ้น แล้วก็ให้กับสำนักอนามัยอีก สองหมื่นห้าพันหกร้อย ชุดนะคะ
ตรงนี้เนี่ยเอาไปให้เอาไปใช้ในการตรวจของสำนักอนามัยแล้วก็ส่งให้โรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร
ถ้าเกิดนับดูนะตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มโครงการนี้มาเนี่ย
เราได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรเยอะเลยค่ะตั้งแต่สิบหกกรกฎาคม
ตอนนั้นเนี่ยเรามอบล็อตแรกไปจนถึงวันนี้นะคุณผู้ชม
ไทยรัฐกรุ๊ปพันธมิตรเนี่ยได้ส่งชุดตรวจไปแล้วทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย ชุดตรวจนะคะ
อันนี้มันช่วยเหลือมันกระจายไปถึงคนได้เยอะมากเลย
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะการส่งมอบชุดตรวจโควิดที่โรงพยาบาลเลิศสิน
ซึ่งก็มีนายแพทย์ชัยโรธเอื้อภัยโรธกิจ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลิศศิลป์เนี่ยเป็นผู้รับมอบ
แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าที่ผ่านมาโรงพยาบาลเลิศสินเองตรวจหาเชื้อได้วันหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบคน
แล้วก็มีค่าใช้จ่ายด้วยโรงพยาบาลก็รู้สึกหดหูใจค่ะ
บางทีประชาชนที่เขาไม่ค่อยจะมีกำลังทรัพย์ไม่ค่อยจะมีทุนทรัพย์เนี่ยมาขอทางโรงพยาบาลตรวจ
มันก็จำเป็นมากจะทำให้คนเข้าถึงการตรวจได้มากขึ้น
แม้ว่าผลการตรวจออกมา
มันเป็นบวกอะค่ะโรงพยาบาลเองก็จะรับประเมิน
อาการของผู้ติดเชื้ออยู่ในกลุ่มไหน
ถ้าเกิดว่าอยู่ในกลุ่มสีเหลืองสีแดงก็จะเข้าสู่การรักษา
ได้ทันทีนะคะฟังเสียงรองผอโรงพยาบาล

ก็จะสามารถทำให้คนไข้หายกังวลได้ส่วนหนึ่ง
ทำให้คนไข้สามารถรู้ผลเบื้องต้นได้ไม่
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามก็ยังช่วยได้ระดับหนึ่ง
ดังนั้นนะคะคุณผู้ชมภารกิจของเรายังคงดำเนินต่อไป
ขอบคุณพันธมิตรนะคะทุกบริษัทที่
ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือมารวมถึงถ้าเกิดเป็นภาคประชาชน
คุณผู้ชมก็ยังสามารถบริจาคกับเราได้เหมือนเดิมนะคะ
โดยสามารถที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่ง